อาจารย์เอกบอกว่าถ้าไม่หายเดี๋ยวห้าพันเนี่ยเดี๋ยวคืนให้นะ

ทำยังไงล่ะคุณพ่อก็เลยพาลูก
ไปสำนักงานทนายความคู่ใจครับถนนแจ้งวัฒนะ
โดยคุณพ่อชื่อคุณพ่อปริญญา
แล้วก็ลูกชายชื่อปวเรศ
ไปเจอทนายรณรงค์แก้วเพชรครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมเพื่อร้องขอความเป็นธรรมกรณีที่ พ่อปริญญาเนี่ย พาลูกชายไปหาอาจารย์เอก

คือพ่อปริญญาเขาเห็นคลิปการรักษาของอาจารย์เอก
เห็นปุ๊บเฮ้ยมันมีผู้ป่วยที่อาการคล้ายกับลูกเขาเลยนี่นะ
แล้วอาจารย์เอกรักษาจนหายด้วยนะ

ลูกศิษย์อาจารย์เอกก็ให้โอนเงินค่าจองคิว
เงินจองอะคุณผู้ชม จองคอนโดนะอ่าอ่าอ่า
อันนี้เงินค่าจองคิวรักษาเนี่ย หนึ่งพัน บาท
คุณพ่อก็ได้คิวมา ยี่สิบแปด ธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วก็พาลูกชายไปรักษาครับ

แล้วก็กล้ามเนื้อขาขวาอ่อนแรงอย่างที่บอกไป

ไปถึงปุ๊บอาจารย์เอกก็ปับปับปุ๊บปับตบตบตบตบไป
แล้วก็ทำการรักษาเรียกเงินค่ารักษาใน ห้าพัน บาท
อ้างว่าถ้ารักษาไม่หายนะเดี๋ยวคืนให้นะพ่อนะ
จนถึงตอนนี้คุณพ่อยังไม่ได้เงินคืนสักบาทครับ
แถมยังต้องจ่ายเงินซื้อยามากินสองขวด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
แต่ตั้งแต่กลับบ้านมาก็ไม่เห็นผลเลยนะ

ส่วนผู้ป่วยก็คือ ลูกชายนะคนเป็นลูกชายชื่อปวเรศบอกว่า
ตัวผมเองไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่ที่ผมยอมไปรักษาเนี่ยก็เพราะว่าพ่อกับแม่ขอมา
เขาอยากให้ผมหายอันนี้ผมก็เข้าใจ
แต่สุดท้ายผมไม่เห็นหายเลยแถมเสียเงินฟรีอีก

ห้าพัน

เราไม่หายไม่มีอะไรดีขึ้น
ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังจิตหรือพลังวิเศษอะไร
แต่เท่าที่ผมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา

รักษาผมโดยที่ไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว
แม้ผมจะไม่หายแต่ผมไม่จิตใจ
แต่อาจารย์เอกเป็นคนเดียวที่รักษาไม่หายและยังคิดเงิน

ที่อาจารย์เอกเขาทำการรักษาเนี่ย
มีผู้ป่วยคนไหนหน้าคล้ายๆม้าไหมไม่มีฮะ ไม่มีเนาะ น่าจะผู้ป่วยจริงแหละเนาะ ส่วนนางเสาครับ ค่ะ
นางสาวเนี่ยเป็นย่าของน้องใบเตยที่เคยตกเป็นข่าวดังที่ทำงานแทนยายที่ตาบอดจำได้ใช่ไหม ที่จังหวัดบุรีรัมย์อะ ยา สาวก็ให้อาจารย์เอกมารักษาตาให้เหมือนกัน อืม อ่าครับ จำได้จำได้ ยะเสา น่ะ
ยายสาวยอมรับว่าครั้งแรกที่รักษาเนี่ยตอนนั้น พอรักษาเสร็จรู้สึกว่าตาดีขึ้นจริง
แต่ดีได้สามวันก็กลับมาเหมือนเดิม
และครั้งที่สองอาจารย์เอกมารักษาให้อีก
คราวนี้ไม่ดีขึ้นเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยคุณผู้ชม
แล้วตามที่มีข่าวว่าวันนี้อาจารย์เอกจะมารักษาให้กับยายเสาอีกเนี่ย
มาเลยมาเลยโอ้โหยายรออยู่
ไม่ต้อง ยายบอกถ้าอาจารย์เอกถ้าว่างก็ไม่ต้องมานะ ฮะ
ถ้าว่างก็ไม่ต้องมานะ ถ้าว่างก็ไปรักษาคนอื่นเถอะ ทำไม ทำไม
เห็นใจเดินทางไกลต้องมาถึงบุรีรำ
ใช่เพราะว่าจันเอกเขาอยู่ที่นนทบุรีไง
ไกลไปบุรีรำไกลเนี่ยยายเป็นห่วง
หวังดีเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะหายอยู่แล้วล่ะ
ซึ่งตอนนี้ยายเองรักษาอยู่กับแพทย์แผนปัจจุบัน
ก็รักษาตามอาการครับ ยายเสายืนยันว่าไม่ลืมพระคุณอาจารย์เอก ค่ะ
ที่มารักษาให้ถึงบ้านแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายตอนนั้นรักษาฟรีไง
แต่ถ้ารอบนี้ถ้ายังจะมาจริง ๆ อยู่นะ ยินดีต้อนรับ อ่า
เพราะว่ายายบอกยายไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว